เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พัทยาชนบุรีก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยมีผู้ไปพบศพหญิงสาวคนหนึ่งเป็นชาวไทย ค่ะ
อยู่ในห้องพับของโรงแรมแห่งหนึ่งที่พัทยานะครับ
แล้วก็มีคนได้โพสต์ภาพและเรื่องราวไว้ด้วย
นะครับบอกว่าเนี่ยผู้หญิงคนนี้ ถูกพบนอนเสียชีวิต

หนุ่มอินเดียฆ่ารัดคอหญิงไทยหมกศพไว้ในโรงแรม

บอกว่าฆ่าเขาหมกไว้สองวันแล้วก็หนีกลับอินเดีย
จิตใจเนี่ยคือตั้งใจมาฆ่าเขาเลยเหรอ
วันแรกฆ่าแล้วก็หนีเลยอีกสองวันถึงเจอศพ
แล้วบอกพี่กัดเอาไว้ว่าคือซอยบัวขาว
พร้อมกับบอกว่าขอให้ไปสู่สุขตินะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำบุญให้
เขาก็แชร์ภาพนี้ประกอบมาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
คาดว่าจะเป็นคนก่อเหตุเป็นชายชาวต่างชาตินะครับ
คือดูจากภาพแล้วก็สนิทสนมกับหญิงสาวผู้ตาย
มีภาพที่ไปตักบาททำบุญร่วมกัน
ฝ่ายหญิงไทยเองก็สวมชุดนี่ฮะมีอยู่ชุดหนึ่ง
เป็นชุดประจำชาติอินเดียค่ะคาดว่าทั้งคู่
น่าจะคบหากันแล้วเกิดผิดใจกัน
แต่โอ้โห ฝ่ายชายนี่ถึงขั้นต้องฆ่าแล้วทิ้งศพไว้เลย
พอเห็นเหตุการณ์นี้นะครับทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามไปยัง
ตำรวจที่พัทยานะครับท่านผู้ชมครับได้ข้อมูลจากทาง
ตำรวจโทนเรศพุ่มศุกร์รองสารวัตรสอบสวนสพมพัทยา
ซึ่งเป็นเจ้าของคดีนี่ฮะผู้หญิงคนนี้นะครับที่พบเป็นศพนะครับ
ร้อยตำรวจโทนเรศบอกว่าคนที่ก่อเหตุตกลงชัดเจนแล้ว
เป็นผู้ชายชาวอินเดียนะฮะอายุใน๒๙
ชื่อนายมูเคส สารตันพา ส่วนผู้ตายเป็นผู้หญิงไทย
ชื่อนางสาวพัชราอินไทยอายุสามสิบสองปี
นายมูเคสกับนางสาวพัชราผู้ตายเนี่ยคบหาเป็นแฟนกัน
ก่อนเกิดเหตุก็คือมาเช่าโรงแรมที่เกิดเหตุ
เมื่อวันที่หกพฤศจิกายนเวลาบ่ายโมง วันนั้นนะฮะวันพุธนะครับ
พฤศจิกายนบ่ายโมงมีพยานบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะ
เขาเห็นนายมูเคสเดินขึ้นเดินลงห้องพัก ซื้อเบียร์อยู่หลายรอบ
แล้วก็หายออกไปในวันเดียวกัน โดยขี่จักรยานยนต์ของนางสาวพัชราผู้ตายออกไปตอนห้าโมงเย็น
มาเปิดห้องบ่ายโมงห้าโมงเย็นขี่จักรยานยนต์ออกไปนะฝ่ายชายเนี่ย
แล้ววันที่แปดพฤศจิกายนก็คือเมื่อวานนี้วันศุกร์นั่นแหละ
ถึงมีคนมาเจอศพของนางสาวพัชรา อยู่ที่ห้อง บนเตียงนอนสภาพคือถูกฆ่ารัดคอ
นี่ฮะตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะครับเพื่อขออนุมัติศาลพัทยาออกหมายจับคนก่อเหตุนะครับ
แล้วก็จะติดตามญาตินะของผู้ตายเพื่อมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวต่างของผู้ตายกับนายคนนี้ด้วย
แต่ว่าไปตรวจสอบ หลักฐานตามเส้นทางต่างเนี่ยไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของท่ากาศยานสุวรรณภูมินะครับท่านผู้ชมครับ
ไปเห็นภาพของนายมูเคสเดินทางออกจากท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
เมื่อสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันพุธที่หกพฤศจิกายนนะ
เหมือนก่อเหตุเสร็จปุ๊บหนีปั๊บบินกลับประเทศเลย
ใช่เปิดห้องบ่ายโมงแล้วก็เดินขึ้นเดินลงซื้อเบียร์
โมงเย็นขี่จักรยานยนต์ออกไปจากโรงแรม
ทุ่มครึ่ง ออกจากสุวรรณภูมิไปเลย บินเลย
ทีนี้ตำรวจไทยก็ต้องประสานไปยังอินเดียแล้ว
ถ้าปลายทางคืออินเดียนะหรือจะไปไหนก็ต้องไปตรวจสอบกันอีกทีหนึ่ง
แต่ไม่น่าเชื่อนะคะพอย้อนไปดูภาพคนเคยรักกัน
เคยรักกันคบกันแต่สุดท้ายถึงขั้นฆ่าแกล้งกันแบบนี้นะคะ